จิมมี่เป็นผู้ค้ายารายใหญ่ถูกรวบตัวได้ที่สระบุรี
แต่ทีนี้คุณผู้ชมพอเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็มีการไปตรวจค้นที่บ้านแม่ของผู้ต้องหา
ทีนี้ตอนไปตรวจค้นเนี่ยนะแม่เข่าอ่อนเลย
ร้องห่ม ร้องไห้ เพราะว่าแม่บอกว่าแม่ไม่รู้เลยในรถก่อนนะ
ว่าลูกชายแม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
นี่ค่ะตำรวจปราบปรามยาเสพติดพร้อมกับชุดสยบภัยรี
ก็ไปตรวจค้นบ้านแม่ของนายปานทัศน์
หรือว่าจิมมี่วงพันธ์อายุยี่สิบเก้าปี
จิมมี่เนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่เลย

แล้วจุดตรงนี้บ้านอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าที่สระบุรี
ชุดสืบสวนเขาไปตรวจสอบพบว่านายจิมมี่เป็นคนสั่งการ
ลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนอีสานมากระจายในพื้นที่สระบุรี
แล้วก็ที่รบบุรีซึ่งเป็นการขยายผลการจับกลุ่มขบวนการขนยาเสพติด
ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วค่ะเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วก็ยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก
แล้วนายจิมมี่คนนี้ผันตัวเอง
จากตอนแรกเป็นคนเฝ้าแล้วก็เป็นคนขนยาเสพติด
กลายมาเป็นผู้สั่งการแล้วก็เป็นผู้ค้ารายใหญ่รายสำคัญ
ในการติดต่อสั่งยาเสพติดโดยตรงจากชายแดนภาคอีสาน
แล้วหลังจากนั้นก็เอามากระจายในพื้นที่
หลังจากที่คู่แฝดคิสเนอร์เราเคยนำเสนอข่าวเหมือนกัน
ซึ่งเป็นอดีตเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่สระบุรีกับลบบุรีเนี่ย

พอเครือข่ายคู่แฝดคิสเนอร์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เครือข่ายของนายจิมมี่เนี่ยโอ้โหมาขยายตัวอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
เพราะว่ามีสมาชิกในเครือข่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น

คนนี้ไปส่งคนนี้เอามาพักยาคนนี้ดูต้นทาง
วิธีการขนยาเสพติดเนี่ยนะคะนายจิมมี่เขาจะใช้วิธีการซื้อรถยนต์
เป็นรถมือสองนะไปซื้อมาจากเต็นต์รถ
แล้วก็เอารถนี้มาขนยาเสพติด
พอทำงานเสร็จปั๊บก็จะเอารถคันนี้ไปขายค่ะ
ไปขายที่เต็นต์รถในพื้นที่สระบุรี
เหมือนกับว่าเอารถมาใช้ซื้อมาจากเต็นต์หนึ่ง
แล้วก็ไปขายอีกที่หนึ่งเปลี่ยนแบบนี้ทุกครั้งค่ะ

เจ้าหน้าที่จะได้ไม่สามารถตรวจสอบได้
เบื้องต้นเนี่ยนะคะจากการจับกลุ่มเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบพบทรัพย์สิน
หมุนเวียนที่มาจากการขายยาเสพติดมีมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
และจากการสอบสวนนายจิมมี่ก็ให้การเบื้องต้นนะคะ
นายจิมมี่มีอาชีพทำไร่ส่วนเรื่องขายยาเนี่ยเป็นบางส่วนเท่านั้น

ซึ่งไม่ขอตอบว่ารายละเอียดที่ทราบคืออะไร
แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยว่าไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ทีนี้ตอนที่เมื่อเช้าค่ะตำรวจไปค้นบ้านแม่ของนายจิมมี่เนี่ย
แม่ร้องไห้เสียใจแม่ตกใจค่ะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกชายเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ